ไปดูเรื่องนี้บ้างดีกว่ารับรองมีสาระ
แล้วก็ช่วยสร้างไอเดียในการทำมาหากินนะคะ
ก็คือเรื่องของการขายส้มตำ
จะตำกันธรรมดาเนี่ยมันก็เฉยใช่ไหมคะ

ไปติดตามกันเลยว่าอันเดียที่ว่านั้นมีอะไรบ้างค่ะ

ในยุคโควิดสิบเก้าระบาดแบบนี้
แต่ละภาคส่วนก็ได้รับผลกระทบกันทั่วหน้า
วันนี้เรามีไอเดียสุดบันเจิด
ในการขายส้มตำมาฝาก

ไปชมกันเลยครับ

ส้มตำกึ่งสำเร็จรูป

หน้าตาของส้มตำกึ่งสำเร็จรูป
จากร้านส้มตำคุณยายซอยสี่
ตั้งอยู่ที่ตลาดโอเอ็มไนท์มาร์เก็ตแอนด์ฟู้ดคอร์ด
ตะบลหนองบัวสาลาอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมา
ส้มตำร้านนี้เขาจัดให้แล้ว
ทั้งผักเครื่องปรุงต่าง

ลูกค้าสามารถซื้อแล้วนำกลับไปตำเองได้

แม่ค้าเขากะปริมาณเครื่องปรุงให้เป็นอย่างดี

ลูกค้าอยากได้เมนูไหน

ตำไทยตำลาวตำปูปลาร้า
ตำหมูยอตำป่าตำหอยดองตำทะเล

บอกเลยว่าไอเดียการขายแบบนี้เนี่ย

คุณสมพรซึมกลาง

เนื่องจากโควิดสิบเก้าระบาด
จึงต้องปรับวิธีการขายปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี
ทำให้กลับมามีรายได้ดีเหมือนเดิมอีกด้วยล่ะครับ
ไอเดียต่อมาก็คือส้มตำเปิดท้ายรายได้งาม
ไอเดียนี้เป็นของแม่บ้านลูกสามที่ช่วยสามีหาเงินสร้างรายได้
หลังประสบวิกฤตโควิดสิบเก้าโลกต้องเรียนออนไลน์
ค่าใช้จ่ายพุ่งสูงจึงตัดสินใจควงสากกับครก
จากแม่ยายสร้างรายได้หลักพันต่อวัน
เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกสามคนอยู่ที่บ้าน
มีเพียงสามีที่ทำงานประจำเพียงคนเดียว
เมื่อเกิดวิกฤตโควิดสิบเก้า รายจ่ายภายในครอบครัวก็เพิ่มมากขึ้น
จึงคิดหาวิธีหารายได้ช่วยจุนเจือครอบครัวอีกทางหนึ่ง
และก็ลงตัวที่ส้มตำและก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง
เพราะว่าขายดีมีลูกค้าติดใจ
ทำให้แบ่งเบาภาระของสามีได้อีกทางเลยทีเดียวล่ะครับ
และไอเดียสุดท้ายก็คือแต่งแฟนซีขายส้มตำ
ขอบอกเลยนะว่าร้านนี้เนี่ยเขาแซ่บทั้งส้มตำชื่อร้านและแม่ค้าเลยนะจ๊ะ
แซ่บขนาดไหนไปดูลีลากันครับ
ส้มตำร้านนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชศรีมา
มาพร้อมกับชื่อร้านแซ่บว่าร้านตำแตกใน
แค่ชื่อเนี่ยก็แซ่บจนทำให้ตาเบิกโพรงแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
ซึ่งร้านนี้เป็นของคุณฤชวีพัฒน์จิรวัตรมงคล

จักกันในชื่อของนางฟ้าซาลอนนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเจ้าของร้านและเพื่อนได้เปิดร้านเวดดิ้งมาก่อน
พอเจอพิษโควิดสิบเก้าเข้าไปทำให้รายได้หดหาย
จึงตัดสินใจมาขายส้มตำลีลาเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวไปก่อน
โดยจุดเด่นของร้านนี้ก็คือการแต่งหน้าและแต่งกายแบบแฟนซี
รวมถึงออกลีลาการตำส้มตำสุดเลิศให้ลูกค้านั่นเองล่ะครับ
และที่สำคัญก็คือคนท้องคนพิการคนตกงานหรือคนไร้บ้าน
สามารถทานฟรีได้อีกด้วยแม่ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ